คุณผู้ชมค่ะแม่มณีมาแล้วจ้า
แม่มณีถูกจับได้สองตุลาคม

จริงแค่ภาพไม่ตรงปกนะคะ
แต่แม่มณียินดีชี้แจงตอบทุกคำถาม

แม่มณีลั่นไม่ได้โกงไม่ผิดไม่ได้กินดารา
ไหม้มันทุกอย่างไม่ทำอะไรทั้งนั้น

เออไม่ได้ผิดนี่คะทำไมต้องขอโทษ
คุณผู้ชมถ้าคิดว่าไอ้ภาพไม่ตรงปกนั้นแซ่บแล้ว
คำตอบแม่มณีแซ่บกว่านี้เยอะค่ะ
มาค่ะแม่มณีเปิดใจกับสื่อมวลชนครั้งแรกนะคะ
หลายคนถามคำถามแรกเลยว่าเครียดหรือเปล่า
ถูกจับได้สองพฤศจิกายนนะเมื่อสักครู่พูดตุลาคมเหรอ

พฤศจิกายนที่เพิ่งถูกจับได้เนี่ย
แม่มณีมาแล้วจ้าวันนี้มีคิ้วนะ
แต่ใส่แว่นตากันแดดแล้วก็ใส่ผ้าคาดปาก
ข้างก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะคุณภูริพัฒนบุญนิน

เพราะตอนเมื่อคืนนอนห้องขังใช่ไหม
ขอตำรวจบอกว่าขอเครื่องสำอางหน่อย

ตอนแรกว่าจะฟ้องสื่อไม่ใช่เหรอ ก็ยัง

ถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะอันนี้คนเขาชอบแซวกันนะ
อันนี้มาคุณผู้ชมมาฟังทุกข้อชี้แจงเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของหนีหรือเปล่า

ตกลงว่าไม่ยอมจ่ายเงินลูกขายใช่ไหม
และไอ้เรื่องแชร์ความเป็นลูกโซ่แม่ขายลูกขายได้เปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงฟังชัดๆเลยค่ะ หนูไม่โกงถ้าหนูโกงหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้ายพี่จนหนูไปเสม็ดหนูจะไม่โอนจนนาทีสุดท้ายถ้าหนึ่งเดียประกันตัวได้แล้วก็ทรัพย์สินที่ขึ้นไปปอสหรือว่าไปเคลียร์กับทางหน่วยงานทั้งหมดนะคะเดียจะ
ทรัพย์สินตรงเนี้ยเดียทยอยให้ทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงทุกคนได้แต่แต่เดียจะบอกเลยนะคะว่า
ส่วนของตัวแม่ข่าย คุณเป็นแม่ข่าย คุณต้องดูแลลูกข่ายคุณด้วย ไม่ใช่คุณจะโยนขี้เราแล้วเรามั่นใจได้ไงว่าคุณแม่ข่ายคุณให้เราเต็มที่

คุณให้เดียสองล้านแล้วคุณคิดว่ายังไงคนก็ต้องฝากคุณ

เพราะเราตกลงกับทางทนายแล้วว่าสี่วันเรามอบตัวแน่นอน
คุณเดียครับเรื่องนี้เนี่ยพวกแม่ขายก็เป็นตัวสำคัญถูกต้องไหม
เดียไม่รู้ว่าทางกฎหมายคำว่าแม่ไข่กับลูกไข่มันคืออะไรนะคะ
ไปแจ้งความจับแม่มณีเลยทั้งที่สลิปเขาโอนให้แม่ขายไม่ได้โอนให้เดีย
ถูกไหมเขาโอนที่เป็นลูกไข่โอนให้แม่ไข่แต่คุณบอกว่าแจ้งความจับเดียดีกว่า
ทุกคนเนี่ยเรียกว่าหนึ่งไม่ได้ว่านะคะความโลภที่เขาอยากจะได้เปอร์เซ็นต์
เขาก็สมมุติอยากให้เก้าร้อยสามสิบเขาก็บอกว่าเขาจะให้ห้าร้อยเพื่อกินเอง
เดียโดนอายัดบัญชีแล้วเขาไม่ได้เงินกลายเป็นว่าเขาบอกให้ทุกคนมาแจ้งความจับเดียค่ะ
เราอะถ้ารถอะไม่เอาหรอกพี่โรงแรมดีกว่าถูกไหมเออเอออันนี้อยากมาคุยด้วยอยู่ เอออยากไม่อยากมาคุยด้วยอยู่

ถ้าจะเอาอะนะ เออแซ่บไหมล่ะ
แต่เขาก็พยายามขยายความเรื่อยนะบอกว่า
จริงคนที่เป็นแม่ข่ายโลภเอง
ที่เขาพูดถึงตัวเลข เก้าร้อยสามสิบ เนี่ยเราย้ำเตือนกันเสมอว่า
เขาให้ผลตอบแทน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมลงทุน หนึ่งพัน ได้กลับมา หนึ่งพัน บวกกับ เก้าร้อยสามสิบ บาท
แล้วเขาบอกว่าแม่ขายนั่นแหละเป็นคนหักไปเอง

คือเขาเป็นคนพูดจาคล่องพูดเก่งฉะฉานพูดแล้วน่าฟังเหมือนกันนะฟังก็เพลินดีเหมือนกัน
ชีพเขาเป็นอะไรมาก่อน เออเขาพูดเก่งแต่ว่าคือที่เขาอธิบายมาก็มีประเด็นนะ เป็นพริตตี้
คือเหมือนกับว่าเขามองว่าคนที่เป็นลูกข่ายอีกทีนึงของแม่แม่ฝากใช่ไหม
คุณโอนเงินให้ใครเงินคุณไม่ได้ขึ้นตรงมาที่แม่มณีแต่ไปขึ้นตรงที่แม่ข่าย
แล้วพอถึงเวลาจะมาลุมฟ้องเขาคนเดียวได้ไง
หรือตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้แบบถึงพริกถึงขิงต้องยกให้ปปงนะ
ไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินว่าลูกข่ายหรือคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
สาวย้อนกลับมาเงินมาอยู่ที่แม่มณีจริงหรือเปล่า
ต้องดูต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินตรงนี้แล้วจะรู้ได้ว่าต้องฟ้องใครนะ
ทีนี้ย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูคืนแรกกันหน่อยค่ะ
คืนแรกสองสามีภรรยาคือแม่มณีและสามีไม่ใช่คืนแรกคืนหวานฮานีมูนอะไรนะคะ
คืนแรกในห้องขังค่ะถูกคุมตัวในห้องขังสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เขาบอกก้าวแรกที่แม่มณีและสามีเข้าสู่ห้องทั้งสองคนตกใจ
แน่นอนไม่เคยถูกขังมาก่อนไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ค่ะ
แต่พักเดียวเท่านั้นแหละเข้าห้องขังไปแม่มณีก็หัวเราะยิ้มแย้ม
แล้วก็พูดคุยกับผู้ต้องหาหญิงด้วยกันว่าเธอถูกจับข้อหาอะไร
คุณรู้ไหมว่าทำไงเธอคุยกับผู้ต้องหาบอกรู้จักเขาไหมเนี่ยรู้จักไหมฉันน่ะแม่มณี

เออเนี่ยทักผู้ต้องขังหญิงที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเธอเธอนี่เป็นแบบเออเป็นไงบ้าง

ค่ะรู้จักฉันไหม เนี่ย

เออเหมือนทักทายแฟนคลับรู้จักฉันไหมฉันแม่มณีไงเคยดูข่าวบ้างหรือเปล่าคือแนะนำตัวให้ผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังเดียวกันรู้จัก

สร้างภาพเออสร้างมิตรภาพไม่ใช่สร้างภาพขออภัยค่ะสร้างมิตรภาพพูดคุยกันขำกันทั้งคืนเลยคุยกันถูกคอกับผู้ต้องขังในห้องเดียว
มากเลยพูดอยู่แต่คำนี้ เมียร่าเริงผัวเครียด

คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าแฟนเขาคือแม่มณีเนี่ย
เมียเขาเนี่ยเอาเอกสารเขาไปทำธุรกรรม
เขาแค่เซ็นในนามของตัวเองเป็นเจ้าของเอกสาร
แต่ว่าตัวเองเขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปทำแชร์ลูกโซ่
เขาไม่รู้เมียไปทำอะไรเขาไม่รู้อะ

ก็พูดยากก็ต้องหาหลักฐานมาชี้แจงให้ได้ว่าคุณไม่รู้เรื่องจริงอะนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเขาได้รับข้อมูลมานะคะว่า
ตลอดเวลาที่แม่มณีแล้วก็สามีถูกออกหมายจับเนี่ย
มีทหารเรือนอกราชการคนนึง
เป็นคนช่วยเหลือทั้งสองคนในการเอาทรัพย์สินพวกรถยนต์ไปซ่อนในที่ต่าง
แล้วก็เป็นคนช่วยเหลือในการพาแม่มณีกับสามีหลบหนี คือทีมข่าวได้รับข้อความทางแชทไลน์ค่ะ ระหว่างผู้ต้องหากับนายทหารคนนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งของข้อความเนี่ยนะมันมันพูดถึงทำนองว่าอดีตนายทหารคนนี้ค่ะ
บอกให้เอารถไปจอดในที่ต่างเอาผ้าคลุมไว้อย่าให้ใครเห็น
อย่าขับรถออกไปไหนแล้วให้ปิดมือถือห้ามติดต่อใคร
นี่ให้คุณผู้ชมลองอ่านดูนิดนึงเห็นไหม
ยังไม่เจอทนายเขากำลังว่าความอยู่
กำลังเดินทางยังไม่ถึงใกล้ถึงแล้ว แต่ยังคุยไม่ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไล่ดูไปเรื่อยนะคนที่เขาช่วยเหลือ
ตื๊ดเนี่ยจอดกับเขาไปก่อนครับที่โกดังที่ลุงไปคุยอย่างนั้นอย่างนี้
ถ้ามีถ่ายส่งมาอยู่จันทร์แล้ว ก็คือบอกวิธีอะเนาะ อืม
มันก็เป็นหลักฐานแหละในส่วนเรื่องของการกินตับ
ดาราชายก็บอกว่าไม่ทำหรอกถ้าจะทำที่รถไปทำโรงแรมดีกว่า
พูดแล้วอยากกินตับเลยอะ อยากกินตับผัดพริกแห้งหิวเหรอ